ส่วนสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชนะครับ
ก็ได้พิจารณากระทู้ถามนายกรัฐมนตรี
ในเรื่องของปัญหาแรงงานต่างด้าว
นำไปสู่แรงงานผิดกฎหมายแล้วก็การค้ามนุษย์
โดยรัฐบาลยืนยันนะครับว่าให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าว
ที่ผิดกฎหมายและก็การค้ามนุษย์อย่างจริงจังนะครับ
โดยนายวัลลบตังคณานุรักษ์สมาชิกสนชได้ตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรี
ในเรื่องของปัญหาแรงงานต่างด้าวจากปัญหาแรงงานต่างด้าว

นำไปสู่ปัญหาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายแล้วก็การค้ามนุษย์
แล้วก็ยังพบว่าแรงงานต่างด้าวที่ถูกกฎหมายเข้ามาทำงานในประเทศไทย

ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเด็กเร่ร่อนหรือว่าเด็กไร้สถานะ
ต้องการทราบว่ารัฐบาลมีมาตรการการแก้ไข
และป้องกันปัญหาบุตรของแรงงานต่างด้าวอย่างไร
โดยพลเอกสิริชัยดิตกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ก็ได้ชี้แจงกระทู้ถามแทนนายกรัฐมนตรีนะครับว่า
รัฐบาลให้ความสำคัญในการแก้ปัญหารายงานต่างด้าวผิดกฎหมาย

ปัจจุบันก็มียอดจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวกว่า หนึ่ง ล้านคน
และมีบุตรแรงงานต่างด้าวประมาณ สามหมื่น คน
โดยรัฐบาลได้ดูแลบุตรของแรงงานต่างด้าว
ด้วยการกำหนดให้บุตรอาศัยอยู่ในไทย
ระยะเวลาที่พ่อแม่ได้รับอนุญาตตามสัญญาจ้างเท่านั้น

มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด

จากนี้ยังมีการจัดโซนนิ่งที่พักให้กับแรงงานต่างด้าว

เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางด้านสาธารณสุขด้วย